คู่กรณีที่ทำร้ายพ่อแม่ของไว้ณวัดนะฮะ

เตรียมจะแจ้งความกลับสองข้อหา
หลังจากที่พ่อและแม่ของนายนวัฒน์
พุ่มโพธิงามหรือว่าไว้
ดารานักแสดงนะครับเกิดเหตุ
เฉียวชนกับคู่กรณีและมีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
บริเวณเชิงสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ถนนราชพฤกษ์
จังหวัดนนทบุรีเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยหลังเกิดเหตุพ่อของไว้เนี่ยไปแจ้งความไว้ที่สพบางกรวยนะครับ
ต่อมาตำรวจได้ประสานคู่กรณีให้มารับทราบข้อกล่าวหา
พร้อมทั้งสอบปากคำแต่คู่กรณีได้ส่งทนายมา
ขอเลื่อนการเข้าพบพนักงานสอบสวนโดยนัดหมายจะมาพบกันในวันนี้
ล่าสุดครับนายพิสิทธิ์ชุติพรพงชัยทนายความ
พานายกันตะพลหรือว่าอามคู่กรณีเนี่ยเข้าพบพนักงานสอบสวน
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาพร้อมทั้งนำหลักฐาน
เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับคุณพ่อของไว้นวัด
ในสองข้อหาคือทำร้ายร่างกายและทำให้เสียทรัพย์ด้วย
หลังแจ้งความเสร็จนะครับนายกันตะพลรีบเดินทางออกจากสภ.บางกรวย
โดยไม่ได้ให้ข้อมูลใดกับผู้สื่อข่าว
ต่อมาคุณพ่อของไว้นวัดเนี่ยนะฮะก็มาที่สภบางกรวย
เพื่อติดตามความคืบหน้าของคดี
แล้วก็พูดถึงกรณีนะครับ
คู่กรณีบอกว่าถูกขับรถไล่จี้ท้ายและพุ่งชน

เขายืนยันบอกว่าไม่ได้ขับไล่จี้ท้าย
แต่ตนถูกคู่กรณีขับปาดหน้าแล้วเบรกให้ชน
พร้อมทั้งบอกว่าใครทำอะไรก็รู้อยู่แก่ใจครับ ไม่มีครับ
ชนนะรถป๊าแรงอยู่แล้วป๊าชนแน่นอน ถูกไหมทำไมป๊าต้องให้เขามาเบรกแล้วชนถูกไหมครับ
เขามาเบรกเสร็จแล้วให้ป๊าชนท้ายแล้วก็ชนแล้วก็หนี
ถูกไหมครับถ้าเขามีคลิปเอาออกมาเลยครับ
ถ้าเจอแบบนี้นะครับก็อยู่ในรถจะดีกว่าไม่ลงมา
แล้ววันนี้วันนั้นป๊าลงมาเพื่อจะคุยกับเขาแค่นั้นเอง
แต่เขาไม่คุยด้วยเขาทำร้ายร่างกายป๊าก่อน
แล้วเขามาแจ้งความว่าป๊าเนี่ยไปทำร้ายร่างกายเขา
เขารู้อยู่แก่ใจว่าเขาทำอะไรป๊ามา
แล้วคุณจะให้ผมป๊ายืนให้เขาต่อยเหรอครับให้เขาตีเหรอครับ